ทางน้ำค่ะเพราะว่าเป็นนักพายนักแข่งเรือยาวสิบเอ็ดฝีพายเนี่ยก็ไปซ้อม
ซ้อมก่อนจะแข่งขันที่แม่น้ำยมแล้วจังหวะนั้นน้ำมันไหลแบบเชี่ยวมากคุณผู้ชม
พัดเอาเรือพลิกคว่ำแล้วไปชนต่อหม้อ
พอไปชนต่อหม้อสะพานปุ๊บเรือแตก คุณทัศนัยคุณผู้ชมเห็นที่วงๆอยู่นะไหมคะ ครับ
นั่นคือฝีพายทั้งหมดนะตะเกียกตะกายจะขึ้นฝั่งไหว้ขึ้นฝั่งได้

หายไปสองคนยังหาตัวไม่เจอค่ะ

ฝีพายลอยคออยู่ในน้ำยม
เกิดอุบัติเหตุหลังจากการฝึกซ้อมเรือพลิกคว่ำ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจที่สภ.สูงเม่นเนี่ยได้รับแจ้งเหตุนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงแม่น้ำยมที่จังหวัดแพร่
จุดนี้เขาจะมีการแข่งขันเรือประเพณีของตำบลเวียงทองค่ะ
จัดขึ้นทุกปีเลยช่วง สิบห้า สิบหก ตุลาคม
ทีนี้ก็จะใช้เรือเป็นเรือยาวเล็กสิบเอ็ดฝีพาย
ระยะทางก็แข่งกัน ห้าร้อย เมตร

จะลงแข่งก็ซ้อมกันที่จุดนี้แหละค่ะ
เขามีการซ้อมมาก่อนหน้าสองวันแล้ว

ทีมเจ้าพ่อดอยก้อมเป็นตัวแทนหมู่สี่เนี่ยนะ
ก็เอาเรือลงมาซ้อมแล้วก็มีคนมาลงสิบเอ็ดฝีพาย
ซ้อมกัน สิบเอ็ด คนพายไปได้ สามร้อย เมตรเองอะ
น้ำในแม่น้ำยมมันไหลแรงไหลเชี่ยวเป็นน้ำวนนะคะ

แล้วท้ายที่สุดพอคนตะเกียกตะกายขึ้นมาบนฝั่ง

คนคือนายพานุพงศ์สุริโยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
กับนายชายาการแสงโชคอายุสามสิบเอ็ดปี
เดี๋ยวไปฟังคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
เขาเล่าขณะที่เรือพลิกคว่ำยังไง
วงอยู่เนี่ยคือคนที่สูญหายนะคะ
นี่ก็อธิบายให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุมันเป็นยังไงนะคะ
พอหลังจากเรือล่มแล้วอุ้ยคนจมน้ำไป
เมื่อตอนค่ำเนี่ยทางนายอำเภอสูงเม่นเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ให้ตั้งเป็นศูนย์อำนวยการค้นหาเลยค่ะ
แต่ว่าน้ำมันสูงมาก น้ำไหลเชี่ยวด้วย ครับ
เมื่อคืนตอนสองทุ่มก็เลยยุติการค้นหาไว้ก่อน
แล้ววันนี้นายกอบตเวียงทองเนี่ยนะคะบอกว่า

ทางบกต้องเดินเท้าไปตรงริมฝั่งสองแม่น้ำ
ส่วนทางน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเรือล่องไปตามแม่น้ำ
แล้วคุณผู้ชมล่าสุดนี่นี่มีรายงานมานะคะ
ว่ากู้ภัยเขาเจอเจอเรือที่ประสบเหตุแล้ว

ใช่สภาพเรือนะคุณทัศนัยคุณผู้ชมพังเสียหาย
ชิ้นส่วนของเรือหัวเรือแม่ย่านางเนี่ยก็หลุดไป
ลอยไปตามกระแสน้ำแต่คนที่ศูนย์หายยังไม่เจอเลยนะคะ